ตั้งแต่อายุสิบสี่ครับเฮ้ยเราเป็นนักมวยไทยนะ
ให้ฝรั่งมาเอาแชมป์คนไทยไปได้ไง

ค่าตัวสามแสนในเมืองไทย
ต่อยมาเรื่อยจนในไทยเราก็เริ่มหาคู่ต่อสู้ยาก

ไปชกฟิลิปปินส์บ้างชกชกทั่วครับญี่ปุ่นบ้าง

เราได้ไปโชว์แม่ไม้มวยไทยให้กับคนทั่วโลกได้เห็นอะไรเนี่ยครับ
ก็เลยเราเราเราเราเราก็สนใจในทางด้านนั้นด้วยครับ
ช่วงแรกๆปรับตัวยากไหมปรับตัวเรื่องหนึ่งก็คือนวม
การใส่มันไม่เคยชินมันมันต้องปรับมาเป็นนวมเล็กเล็กมาก
ก็เหมือนเหมือนไม่ใส่แล้วก็การพันมือ
มันก็ไม่ไม่ไม่ไม่ได้พันเหมือนมวยไทยพันแค่แค่แค่ช่วงนี้
คือป้าเต็ปจะไม่ไม่ไม่ไม่ใช้ตรงนี้เลย
ต้องปรับหลาย ๆ อย่างแล้วก็ปรับ การซ้อมปรับเทคนิค ต่าง ๆ ครับ
เพราะว่าให้เข้ากับรูปแบบวันนะครับ
ความรู้สึกที่ได้เข็มขัดวันครั้งแรกนะครับก็
ความรู้สึกตอนแรกก่อนก็ผมก็อยากชิงแชมป์มวยไทย
ตอนนั้นไฟต์นั้นแฮกเกอร์ตี้เป็นแชมป์มวยไทย
หลายคนก็พูดว่าฝรั่งคนนี้ก็เก่งมาก
ในในวันเนี่ยเขาเก่งในในรูปแบบมวยไทยเลยอย่างเงี้ย
ก็เลยผมก็อยากเจอผมก็พยายามสร้างฟอร์มตัวเองมา
พอพอสร้างฟอร์มมาเขาก็เห็นเหมาะสมแล้ว

ก็ตั้งใจซ้อมครับแล้วก็ได้ไปชก
เราทำให้มันดีที่สุดเราก็หวังอยากได้เข็มขัด

แพ้ไม่เป็นไรแต่เราเราก็อยากอยากอยากให้อยากอยากทำให้ได้นะครับ

ขาเขาคอยถีบสกัดเราตลอด

ก็เลยคุมเกมมาก็ชกชกตามสไตล์

เราได้เข็มขัดในแชมป์มวยไทย

ไฟท์ไหนที่ประทับใจสุดในการต่อยวันนะครับ
ก็เป็นไฟล์ที่ป้องกันแชมป์

ไฟล์สองที่ประเทศไทยที่เมืองทอง
มันเป็นไฟล์ที่แบบทั้งกดดัน

แล้วแบบเราคนไทยเยอะมาก

ให้ฝรั่งมาเอาแชมป์คนไทยไปได้ไงอะไรเงี้ยในใน

แต่ก็มันมีกำลังใจแหละแต่มันมันมัน
แต่มันเป็นสร้างความกดดันของตัวเองมากกว่า

ยกแรกได้ต่อยเขาไปล่วงปั๊บนับ

มันก็สบายใจมันโล่งใจมากขึ้นนะ
จนยกยกสองก็มาเรื่อย

คนดูที่มาดูให้คนให้คนไทยทุก

ผมจะเตะฟุตบอลจะเตะอะไรเนี่ยก็คือชอบกีฬาแล้วก็คือ
คือตอนเด็กก็ไปเล่นที่โรงเรียนมันมีค่ายก็ไปเล่นไปซ้อม
แต่ก็ไม่ได้ชกเลยมาเริ่มจริงจังตอนอายุสิบเอ็ด สิบปีหรือสิบเอ็ดนี่แหละ
มาเริ่มจริงจังก็คือจะได้ต่อยเพราะว่าครอบครัวจนจนมาก
เก็บเศษเหล็กบ้างคือเก็บขวดคือจนมากครับ
ก็คือพ่อแม่หาเช้ากินค่ำพี่น้องสิบคน คอยแล้วก็ได้เงินไปโรงเรียนวันละห้าบาทไอเนี้ย
ก็คือแบบคือคือลำบากมากลำบากมากตอนเด็กอยากอยากเล่นของเล่นเหมือนเพื่อนเขาก็ไม่ได้เล่น
อยากกินไอติมเหมือนเพื่อนเขาก็ไม่ได้กินอะไรอยากทำอะไรเหมือนคนอื่นเขาที่มีตังค์
ก็ไม่ได้ทำอะไรครับก็คือเพราะว่าต้องประหยัดเงินอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็พอพอพอทางน้องๆที่ซ้อมมวยเขาก็บอกว่าชกมวยมันก็ได้ดีนะมันก็ได้ตังค์อย่างผมเนี่ย
ไฟต์ได้สามร้อยอย่างเงี้ยเราไม่เคยได้ถือแบงค์ร้อยอย่างเงี้ย
ผมก็ลองลองลองไปแอบมองเขาซ้อมดู อันนี้มันถนน ถนนแล้วก็ค่ายอยู่ฝั่งนี้
ผมจะจะอยู่ฝั่งนี้อีกฝากถนนผมจะแอบดูเขาซ้อมเออมันก็สนุก
มันมันก็เออมีเพื่อนคอยซ้อมกันคอยอะไรอยู่ใกล้ๆกันอะไรเนี้ย
ตรงที่ผมเรียนเสร็จผมก็จะไปละหาเก็บขวด
หรือว่างานไหนอันมีงานศพไปล้างจานกับแม่ไปแล้วไปหาปงหาปลา
จะมีแต่อย่างนั้นตอนเด็กอะไรนะครับไม่ค่อยได้เล่นกับเพื่อนกับฝูงอะไรนะครับ
ก็จะแอบเข้าไปขอเขาซ้อมไม่ได้ขอพ่อแม่
พ่อแม่พี่น้องเยอะอยู่แล้วเขาไม่ได้รู้

พอเข้าไปเข้าไปขอเขาซ้อมไปเล่นไปเล่นอะไร
เขาก็ปล่อยให้ซ้อมไปแต่เขาไม่ได้สนใจ

เขาเขาก็จะสนใจคนที่มีรายการคนที่ชกอยู่ต้นสังกัดเขาอย่างเงี้ยไป
ปีหนึ่งครับ อยู่อย่างนั้นแหละกวาดขยะในบนเวที
เก็บนู่นเก็บนี่ทำความสะอาดอยู่เวทีนอนบนเวทีอย่างนี้
คุกคีอย่างนั้นแหละครับปีหนึ่งจนเขาเห็นว่า

เขาเลยพาเราไปเปรียบมวยไฟล์แรก

พาเราไปเปรียบมวยครั้งแรกก็ได้คู่

แล้วก็วันนี้วันที่หนึ่งแล้วผมก็ซ้อม ซ้อม
ซ้อมอยู่แล้วมันเพื่อนมีรายการชกวันที่หนึ่ง

ผมก็ซ้อมเตะเป้าอะไรเรียบร้อยแล้ว
แล้วทางค่ายก็บอกว่าไปชกแทนเพื่อน
ไปอาบน้ำใส่เสื้อผ้าไปชกแทน

เมารถแบบที่ใต้มันจะโค้งเยอะมากโค้งเยอะมาก

อ้วกแบบเยอะมากอะไรเงี้ยก็คือแบบพอ
พอไปขึ้นชกไฟล์แรกก็คู่แรก
ขึ้นก็โหตื่นเต้นคนมองกันเต็มหมด

ชนะได้ถ้วยด้วยดูเดือด

ก็เริ่มมาเริ่มชนะชนะอ่าเก้าไฟ สิบ

ก็พัฒนาตัวเองพอเก้าไฟล์ก็ได้สามพัน

มาต้องลองบุหรี่ลองอะไรอย่างนี้

แล้วเกไม่ไม่ได้ชกไม่ไม่ต่อยไม่เอามวย

ไม่ไม่อยากสู้ต่อก็คือไปหลงหลงอบายมุก

ก็เลยบอกว่าอยากชกมวยไหม

ก็ต้องออกไปอยู่กรุงเทพเลย

ก็เลยไปใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพเลย
ตั้งแต่อายุสิบสี่ครับผม
ได้ชกกรุงเทพได้ชกกรุงเทพได้แปดพันบ้างอะไรเนี่ย

ก็คือหัวหน้าค่ายเก่าคือเหมือนพ่อคนที่สองเลยก็คือนภร

เจอหน้าก็ให้เงินผมก็ดูแลเขา
อย่างมีงานมีอะไรก็บอกผมก็คอยช่วยเหลือเขาเหมือนเขาเหมือนพ่อ
คนที่สองเขาก็ให้ชีวิตใหม่ผมด้วยเนี่ยครับ ครับก็ก็พอเราเราสร้างความตัวเองจนจนแบบ

เขาเลยขอขอซื้อจากหัวหน้าค่ายเก่า

เรากระดูกยังอ่อนด้วยยังน้อยด้วย
ต่อยช่องเก้าก็มีแพ้บ้างมีชนะบ้าง

เขาจะมองแบบคนดีอย่างนี้

เพราะอีสานมันมันมีรายการเยอะ

ไปผจญภัยอยู่อีสานอยู่ช่วงหนึ่งประมาณสี่ห้าปี
อยู่ที่ชายภูมิอยู่ที่วัดพระอาจารย์ขวัญชัย
ซ้อมอยู่วัดก็ได้มาชก
ชิงแชมป์อ้อมน้อย

ก็คือไฟล์ที่คนรู้จักรถถัง

แล้วก็พอพอพอไฟนั้นจบไฟนั้นเสร็จปั๊บ

ผมไม่เคยทำน้ำหนักเยอะ

พอปรับสภาพตัวเองไม่ได้

จนแบบพ่ออ้วนบอกว่าสู้อดทนเดี๋ยว

ก็เลยได้ซ้อมซ้อมก็จนพลิก

ปีนั้นชนะ รวดเลย
ชนะรวดจนมีชื่อติดหนึ่งในสามของยอดมวยถ้วยพระราชทาน

ปีหนึ่งสิบสี่ไฟล์ผมแพ้ไฟล์เดียว

เขาก็ไม่ให้ผมหยิกรางวัล

ค่าตัวสามแสนในเมืองไทยค่า

คือมีชื่อเสียงนั่นแหละจนวันมาเซ็น

เพราะว่าผมคิดอย่างเดียวคือ

เราต้องมาปรับปรุงเราต้องแก้ไข
แล้วแต่ละไฟล์ผมจะนึกเสมอ
เพราะว่าที่เรามาทำในสิ่งนี้
เรามาทำเพื่อตัวเราและครอบครัว

แล้วผมถึงชกแล้วก็อยากไปโชว์ให้เต็มที่
ตอนไปประชนภัยอยู่อีสาน

ไม่คิดว่าตัวเองจะมีค่าตัวเยอะ
ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้มาจับเข็มขัดโลก

ผมคิดว่าต่อยเพื่อประคองชีวิตในแต่ละวัน

แต่ผมก็พยายามทำให้ให้คนรัก
พยายามสไตล์ผมเนี่ยชกให้ดีที่สุด

แต่ไม่เคยคิดมองอนาคตว่าจะมาเป็นแชมป์

ถ้าตอนอยู่อีสานคือจุดต่ำสุดแล้วก็คือแบบ
หลกก้าตัดอ้อยอะไรอย่างนี้
รับจ้างผมก็หาหางานเสริมนอกอยู่อีสาน
คือทำทุกอย่างในประเพณีอีสาน

แต่ขอแค่ได้มีข้าวกินอยู่รอดในแต่ละวัน

ผมสู้คนเดียวไปตลอดตั้งแต่อายุสิบสี่ครับ

เพิ่งมาชกวันเนี่ยครับช่วงหลังเนี่ยครับได้กลับ
นานสองสามปีก็กลับครั้ง

สำหรับการชกของผมนะครับสไตล์ของผมก็ ผม

ผมแค่ไม่ดัดแปลงตัวเอง

ผมขึ้นชกผมรักอาชีพนี้

ในเมื่อผมมีรายการผมขึ้นต่อสู้
ถึงแม้ผมจะโดนน็อกหรืออะไรก็ช่าง
แต่ผมโชว์ศักยภาพในความเป็นตัวของตัวเองของผมเนี่ย

ให้ทุกคนที่ตีตัวหรือรอรับชมเราเนี่ยได้
ได้ภูมิใจในในสไตล์ของเรามากกว่า

ก็คือแบบเรารักอาชีพต่อสู้แล้วเนี่ย
ผมอยากลองชีวิตหนึ่งเราเกิดแค่

หลังจากจบไฟล์ล่าสุดมาที่ผมแพ้น็อกมาอะไรอย่างเงี้ย

เราประสบการณ์น้อยในไฟล์ล่าสุดนั้นก็คือ

ก็คือไอ้ไอ้ร้องไห้แพ้ไม่ไม่เป็นไรไม่

ร้องไห้เพราะว่า หงุดหงิดตัวเอง
ที่เราซ้อมหนักมากผมซ้อมดีมาก
แล้วแบบพอไปชกเราพลาดแค่จุดหนึ่ง
จุดเทคนิคที่แบบว่าเราจะไปเน้นมวยไทยซะมากไง
แล้วผมไปต่อยเผลอไปไปทั้งตัว

แต่เราติดนิสัยเรื่องประสบการณ์เนี่ยมันมันมันมันมันมันสำคัญจริง
ต่อยทั้งตัวอย่างเงี้ยก็เลยโดนรัดแป๊บเดียว
ยังไม่ได้สู้แบบว่าเอ้ยที่เราฝึกมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
คนพื้นๆด้วยกันคนใหม่ๆเหมือนกันผมว่าก็น่าจะสนุก
ผ่านมาแล้วก็คือมันเป็นไฟต์ประวัติศาสตร์ผมก็อยากทำให้ดีที่สุดให้คนได้เห็นในนี้
แน่นอนครับผม มันจะสอนให้เรา

ทุกอย่างเยอะมากกว่ามวยไทยนะ
ผมก็ต้องละเอียดตรงนั้นให้มากขึ้น
แล้วก็ต้องอดทนตรงนั้นให้มากขึ้นครับ